ใช่แล้วค่ะให้ดูกันเพื่อจะได้ให้ส่งกำลังใจต่อเนื่องกันให้กับครอบครัวของพี่โอด้วยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าอาการล่าสุดของโอวรุธค่ะเมื่อช่วงสายที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเราประจำจังหวัดรายงานมาบอกว่าอาการตอนนี้ของพี่โอยังคงทรงตัวอยู่นะคะ
ทรงทรงอยู่ยังไม่มีการแถลงข่าวจากทีมแพทย์แต่อย่างใดค่ะเบื้องต้นเนี่ย
ทำได้เพียงแค่รอนะคะรอเวลาอยู่นั่นเองค่ะและเมื่อสักครู่ค่ะก็เกิดเหตุเอ่อ
ที่โรงพยาบาลมีความชุลมุนนิดหน่อย
ปิงปองเนี่ยเขาเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันกับพี่โอ

เดินทางไปตั้งใจกะว่าจะไปเยี่ยม
แต่พอดีเกิดปัญหานิดหน่อยเลยไม่ได้เยี่ยมนะคะตอนแรก
ซึ่งทางโรงพยาบาลสั่งห้ามเยี่ยมเอาไว้
เพราะว่าเยี่ยมตอนนี้ก็ยังไม่มีประโยชน์อะไร

แต่หลังจากที่มีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
ปองเองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเยี่ยมโอวรุษ

ก็รอฟังว่าเออพี่โอไปถึงไหนแล้ว โดยที่เราไม่อยากจะเจอตัวพี่หรอกเพราะรู้ว่าพี่แกน่าจะเหนื่อยมากแล้วร่างกายแก มาตั้งแต่ไปตีห้า ใช่ไหมบางคนก็รีบจะจับมาเก้า
มงอะไรมาแต่ก็เยี่ยมไม่ได้ แต่คุณเขาไม่ออกมาบอกเลยว่า อืม

แต่ก็ต้องเข้าใจในเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันด้วยนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถาม

เวรที่มาตรวจดูอาการของพี่โอ
บอกว่าอาการล่าสุดตอนนี้ถือว่ายังทรงตัวอยู่นะคะ
เองก็ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ
ส่วนอาการคืบหน้าต้องรอให้นายแพทย์ใหญ่
แถลงข่าวอีกครั้งนั่นเองนะคะ
และช่วงก่อนเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะคะ
นายแรมวรธรรมคุณพ่อของพี่โอค่ะ
เยี่ยมพี่โอวรุษที่โรงพยาบาลนครพิง
บอกว่าตอนนี้เนี่ยอาการของลูกชายนะคะ
แพทย์บอกเอาไว้คร่าวว่า ห้าสิบห้าสิบ นะ
เนื่องจากว่าคือหัวใจหยุดเต้นเมื่อวันก่อน
เมื่อคืนใช่ไหมมีการปั๊มขึ้นมาแล้วหลายครั้งนะคะ
ซึ่งคุณพ่อเองบอกเลยว่าตอนนี้ทำใจแล้ว
แล้วก็เวลาประมาณบ่ายสองวันนี้นะคะ

ให้พี่สื่อมวลชนได้ทราบกันอีกครั้งนะคะ

แล้วก็ตอนนี้ยังยืนยันอยู่ว่า
พี่โอยังไม่รู้สึกตัวนั่นเองนะคะ
ซึ่งบางกระแสข่าวก็มีการแชร์กัน
ออกมาบอกว่าถ้าเกิดพี่โอผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เนี่ย
กลับมา ห้าสิบห้าสิบ ที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าชายนิทราด้วย

แล้วก็วันที่สิบเจ็ดกันยายนที่จะถึงนี้

ให้เป็นของขวัญชิ้นใหญ่กับครอบครัวของพี่โอวรุธแล้วกันนะคะ
ตอนนี้พี่โอก็อายุสี่สิบแปดแล้วนะคะ

คุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่งกำลังใจ
ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีส่งมาที่ไลน์ของเราได้เลยนะคะ
เชื่อว่าทุกกำลังใจจะส่งไปถึงพี่โออย่างแน่นอน
และตอนนี้ทีมข่าวของเราก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อที่จะรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการของพี่โอ
แล้วเดี๋ยวบ่ายสองนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามอาการล่าสุดได้
ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะคะ